คุณผู้ชมคะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน
ก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพ
เบื้องหน้าพระบรมโกศณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวัง
จะต้องเข้าทางประตูมณีนพรัช
จากเดิมเข้าทางประตูวิเศษชัยศรีก็คือจะเปลี่ยนเส้นทางในการเดินเข้านะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
เส้นทางการเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เบื้องหน้าพระบรมโกศ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ในพระบรมมหาราชวัง
สำนักพระราชวังประกาศเปลี่ยนเส้นทางใหม่ โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป
ประชาชนจะต้องเดินเข้าพระบรมมหาราชวังทางประตูมณีนพรัตน์
จากนั้นเลี้ยวขวา ก่อนเลี้ยวซ้ายเข้าประตูวิหารยอด เข้าสู่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ฝั่งทิศเหนือ
แล้วเลี้ยวซ้ายเดินตามทางพระระเบียงคด วนรอบพระระเบียงคดไปทางประตูสนาม
ซึ่งอยู่ทางทิศใต้ของวัดพระศรีรัตนศาสดาราม จะมีเจ้าหน้าที่คอยจัดแถว
เข้าสู่ถนนอมรวิถี บริเวณด้านหน้าพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยมหายศูนย์พิมาน
เดินตรงผ่านหน้าพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทเข้าสู่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ให้เดินผ่านประตูกำแพงแก้วด้านตะวันออกเพื่อขึ้นสู่พระที่นั่งด้านมุขตะวันออกเช่นเดิม
เมื่อเข้าสู่ภายในพระที่นั่งให้นั่งพับเพียบโดยพับขาไปทางขวา
แล้วจึงก้มลงกราบตรงหน้าพระบรมศพให้กราบหนึ่งครั้งโดยไม่แบมือ
เสร็จแล้วให้ลงจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาททางมุกด้านเหนือ
เลี้ยวซ้ายออกประตูกำแพงแก้วด้านตะวันตกของพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
แล้วเดินออกจากพระบรมมหาราชวัง สู่ถนนมหาราช ทางประตูศรีสุนทร และประตูเทวาภิรมย์ตามลำดับ
การเข้าถวายสักการะพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เบื้องหน้าพระบรมโกศ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท
ทางสำนักพระราชวังขอความร่วมมือประชาชนทุกคนห้ามบันทึกภาพใดๆ และแต่งกายสุภาพในชุดไว้ทุกข์สีดำเท่านั้น
สำหรับสุภาพบุรุษให้สวมเสื้อมีปก กางเกงขายาว งดสวมกางเกงยีนส์ และให้ใส่รองเท้าหุ้มส้นสีดำ
สุภาพสตรีให้สวมชุดมีแขน ไม่รัดรูป กระโปรงยาวคลุมเข่า หรือผ้าถุง งดสวมกระโปรงยีนส์ และให้ใส่รองเท้าหุ้มส้นสีดำ
ส่วนชาวเขาสามารถสวมชุดชาวเขา ชุดลูกเสือสำหรับลูกเสือ ชุดนักเรียน นิสิต นักศึกษาที่ถูกต้องตามระเบียบของสถานศึกษานั้นๆ